มาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตัวแทนของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
หลังจากเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะก็ได้เข้าไปหารือกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในกรณีหาบทสรุปนะคะเรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของ สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
ห้องประชุมบนชั้น ห้า ของอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.
จะเป็นสถานที่ประชุมหารือระหว่างคณะกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
และตัวแทนจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นก็คือ
บรรดาสื่อมวลชนหลายแขนงที่รอปักหลักในการทำข่าวการเดินทางมาเยือนของตัวแทนจากฟีฟ่านะคะ
เพื่อที่จะเข้ามาหารือกับทางคณะกรรมการกลางค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พบ
ทางตัวแทนของคณะกรรมการกลางประกอบไปด้วยพลเรือเอกสุรวุฒิมหารม
ประธานคณะกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปถัมภ์
หรือ แฟต เอ็น ซี คุณนิสิริสิริวัฒน์
หนึ่งในกรรมการนะคะก็ได้รอที่จะพูดคุยกับทางตัวแทนจากฟีฟ่าแล้วค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางพลเรือเอกสุรวุฒิก็เคยให้ข่าวออกมาแล้วนะคะ
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจากการที่ การประชุมคณะกรรมการกลางที่การกีฬาแห่งประเทศไทยแห่งนี้
ว่าการเลือกตั้งตัวแทน สามสิบ เสียงจากลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง
เพื่อมาเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลและสภากรรมการจำเป็นต้องเลื่อนออกไปจากกำหนดการเดิม
และจากนั้นต่อมาทางเลขาของสมาคมฟุตบอลก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันนะคะ

ก็คือมีการส่งหนังสือเพื่อขอความร่วมมือให้เชิญ แปดสิบสาม สโมสรลีกภูมิภาค
มาร่วมประชุมในการเลือก สามสิบ เสียงที่จะเป็นตัวแทน
ในการเลือกตั้งนายกสมาคมต่อไปนะคะ

และการที่จะมาหารือณสถานที่แห่งนี้นี่นะคะ

กันว่าจะมีผลสรุปออกมาเป็นอย่างไร
ซึ่งในขณะนี้นะคะทางสื่อมวลชน
ก็ยังรอในการพูดคุยของอีกองค์ประชุมหนึ่ง
และก็จะตามปักหลักว่าณองค์ประชุมนี้ผลจะ
ผลจะสรุปออกมาในช่วงเวลาใด

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะรายงาน
ความคืบหน้าเข้าไปยังสถานีค่ะ

รายงานจากอาคารกกทค่ะ